ส่วนเรื่องของการตรวจสอบการงาบเงินคนจน

งาบเงินคนจนหรือว่าชื่อโครงการจริงแล้ว
คือเงินช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อย

ตอนนี้มีมูลว่าน่าจะมี สิบสอง จังหวัดแล้ว

ที่มีมูลความผิด
เลียงจังหวัดแทบไม่ถูกแล้วตอนนี้

และก็ยังมีที่อื่นอีกที่กำลังถูกตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง

รักษาการเลขาธิการปปทพันโทกรทิพย์ดาโรธ
เมื่อวานี้นำคณะลงพื้นที่อำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานี
ตรวจสอบข้อเท็จจริงในกรณีงาบเงินคนจนนี้
โดยไปยังหมู่บ้านตูมเหนือ
ซึ่งมีผู้ได้รับเงินช่วยเหลือสงเคราะห์สามสิบครอบครัว
ครอบครัวละ สองพัน บาท
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปพูดคุยแบบ

นั่งใต้ถูนบ้านจับเข่าคุยกันเลยแหละ
สรุปแล้วไปขึ้นทะเบียนหรือเปล่า
และได้เงินตามสิทธิ์หรือเปล่า
อาจจะไม่ได้ตรวจทุกบ้านแต่ต้องสุ่มตรวจนะฮะ
ปรากฏว่ามาที่บ้านนี้ฮะบ้านเล็กที่ร้อยสาม
เจ้าของบ้านก็คือนางดวงจันทร์ชูรัฐ

ดิฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่านายมะลิเพชรแพง

มีชื่อเป็นผู้รับเงินช่วยเหลือสงเคราะห์ติดต่อกันมา

ทั้งที่พ่อดิฉันเสียชีวิตไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย

แล้วยังจะได้รับเงินต่อมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้อย่างไร
เรื่องนี้รับมาตั้งแต่ปีไหนยังไม่พอนะ
เสียชีวิตแล้วยังรับต่ออีก๓๔ปี
ยังมีชื่อไปรับเงินได้อย่างไร
ฐานะของครอบครัวดิฉันก็ยาก
ก็ไม่ได้ยากจนด้วย

ไม่เคยได้รับเงินช่วยเหลือสงเคราะห์เช่นกัน
แต่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ทุกคนได้ไปร่วมประชุมกลุ่ม
และในที่ประชุมจัดให้มีการถ่ายภาพ
โดยให้ชาวบ้านถือเงิน สองพัน บาท
แต่ไม่ได้รับเงินจริงนะคะ

แค่ถ่ายภาพโชว์เฉย
ด้านของนายปรีดาปัญญาสัยพ่อผู้ใหญ่นะ

บัญชีรายชื่อชาวบ้านหมู่สี่บ้านตูมเหนือสามสิบครอบครัว
ที่ได้รับเงินช่วยเหลือสงเคราะห์หลังละ สองพัน บาทนั้น
ผู้ใหญ่เองยังไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลย
เพราะไม่เคยยื่นรายงานขอรับการช่วยเหลือ

ซึ่งรักษาการเลขาธิการปปทก็บอกว่า
เมื่อทราบข้อมูลเช่นนี้ก็ต้องเดินหน้าตรวจสอบกันต่อแล้วครับ
พร้อมทั้งขอบคุณชาวบ้านที่ตื่นตัวกับเรื่องนี้
และให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่
เป็นอย่างดีเห็นไหมยิ่งตรวจยิ่งเจอ

อันนี้ถึงขั้นให้ชาวบ้านถือเงินสองพันบาทถ่ายรูป

เพราะว่ามาตรการใหม่ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาบอกว่า
หลังจากนี้ไปถ้าจะมอบเงินแบบนี้ให้อีก
ต้องให้เป็นเงินสดต้องถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน

ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เอาเป็นหลักฐานแต่เงินไม่ให้
เดี๋ยวจะโอนให้ที่หลังหรือหลอกล่ออะไรต่างเลย
มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาเห็นไหม
ทางด้านรองนายยกรัฐมนตรีก็สั่งการนะ
ให้ผู้ว่าทุกจังหวัดเข้าไปตรวจสอบนะครับ
แล้วก็เข้าไปดูแลร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ